ตามกฎหมายเลือกตั้งกำหนดให้กกต.อำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งแก่คนพิการทุพพลภาพและผู้สูงอายุโดยต้องจัดให้มีการอำนวยความสะดวกสำหรับการออกเสียงลงคะแนนของกลุ่มคนดังกล่าวไว้เป็นพิเศษเช่นจัดวางคูหาอยู่ห่างจากคูหาอื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรโต๊ะวางคูหาออกเสียงลงคะแนนมีความสูง
งไม่เกิน เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และจัดเก้าอี้ไว้ในคูหาออกเสียงลงคะแนนด้วย เพื่อให้ได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง ทั้งนี้หากไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ญาติ หรือบุคคลที่ไว้วางใจ
เป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทนโดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้นและให้บันทึกการกระทำดังกล่าวลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งและให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ
ส่วนสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลาง

ที่เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้
กรกตก็ได้จัดให้มีสถานที่ลงคะแนน
สำหรับคนพิการหรือทุกผลภาพ
และผู้สูงอายุที่ได้มาลงทะเบียน
และแจ้งความประสงค์ตามกระบวนการที่กำหนด
โดยกรกตได้จัดสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางไว้

เช่นรถเข็นวิวแชร์แว่นขยายโคมไฟส่องสว่าง

สำหรับคนพิการหรือทุกผลภาพ
และผู้สูงอายุเป็นการเฉพาะด้วยค่ะ